ครับผลกระทบแบบโดมิโนมาจากคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
คืองานชาปนกิจเนี่ยน่าจะจบก่อนแหละแต่คดีแบบนี้
ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ ล่าสุดนะครับหลังจาก ค่ะ
นางสาวกระติกไปยื่นฟ้องสสเต้
หมินประมาทสสเต้เขาบอกเขาจะฟ้องกลับนะฮะ
กระติกอิสลินครับอดีตผู้จัดการและเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
มอบหมายให้ทนายความเป็นโจทยื่นฟ้อง
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยต่อสารอาญามีนบุรี
ในความผิดฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณา

คู่กรณีโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์
เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
มีการแชร์ภาพและเสียงโดยระบุว่า
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมไม่ใช่คดีประมาท
แต่เป็นคดีฆาตกรรมอำพลาง
พร้อมอ้างว่าคุณแตงโมถูกถีบหรือกระโดดตกเรือ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายเจตนามินประมาท

เนื่องจากข้อมูลทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิด
ว่าคุณแตงโมเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม
อีกทั้งผู้กระทำเป็นนักการเมือง
มีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของประชาชน
โจทย์เสียชื่อเสียงและถูกเกลียดชัง
ล่าสุดสสเต้ครับโพสต์เฟซบุ๊กหลังทราบข่าวว่า

ระบุว่ามอบหมายให้ทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวย
ยื่นฟ้องต่อสารอาญาเร็วนี้
โดยเตรียมดำเนินคดีในความผิดตามมาตราหนึ่งเจ็ดห้าว่ายังไง
ผู้ใดเอาความอันเป็นเท็จฟ้องผู้อื่นต่อสารว่ากระทำความผิดอาญา
หรือว่ากระทำความผิดอาญาแรงกว่าที่เป็นความจริง
ไม่เพียงเท่านั้นสสเต้ระบุอีกว่า
อย่ารีบถอนฟ้องนะน้องติก
พี่ขอบใจน้องมากดีเหมือนกันที่โดนฟ้อง
เพราะจะได้ขอหมายสารขอหลักฐานที่สำคัญทั้งหมด
ที่ขอไม่ได้ของคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
อย่างไรก็ตามในโพสต์ดังกล่าวนะครับสสเต้นะฮะ
นายเดชากิติวิทยานันทนายความของคุณแม่คุณแตงโม
ออกมาแสดงความเป็นห่วงความเห็น
บอกว่าสสเต้กรณีมอบหมายให้บุคคล
เป็นผู้ร่างฟ้องคุณกติก
ควรตรวจสอบพรบทนายมาตราสามสิบสามด้วยนะ
นี่ครับเข้าไปเตือนกันแบบนี้